คุณผู้ชมคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ที่จังหวัดมุกดาหาร
เนี่ยเราตามกันวันนี้เข้าสู่วันที่สามสิบห้า
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ถึงอย่างนั้นก็ตาม
ก็ยังไม่สามารถตามหาตัวคนร้ายที่ไปเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องได้
เมื่อวานนี้นักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ยังอยู่ในพื้นที่เกาะติดอยู่นานแล้วค่ะ
ตั้งแต่เกิดคดีอะนะคะ ปรากฏว่าไปดูเนี่ย
ที่บ้านกกตูมค่ะซึ่งอยู่ใกล้กับบ้านกกอก
สักประมาณเที่ยงปรากฏว่าทั้งคุณพ่อคุณแม่
แล้วก็พี่สาวของน้องชมพู่ก็คือน้องสดิ้งเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านไปแบบนี้ค่ะเราก็ตามไปเลยนะคะ
ไปไหนกันปรากฏว่าพอขี่ไปได้จังหวะหนึ่งเนี่ย
พ่อของน้องชมพู่เลี้ยวรถเข้าที่โรงเรียนบ้านกกตูม
ก็เลยทำให้เราทราบว่าอ๋อครอบครัวนี้เขาถูกตำรวจ
เชิญมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งที่โรงเรียนบ้านกกตูมนะคะ
แล้วเราก็พยายามปักหลักรอดูว่าใช้เวลานานไหมสักประมาณหนึ่งชั่วโมง
ทั้งสามคนก็ออกมาจากโรงเรียนเพราะตอนนี้โรงเรียนบ้านกกตูมแห่งเนี้ย
ถูกใช้เป็นสถานที่ทำงานชั่วคราวของชุดสืบสวนในคดีนี้นะคะ
ทีนี้มีรายงานข่าวบอกว่าตำรวจจากโรงพักกกตูมเนี่ย
ทั้งสามคนไปสอบถามสอบถามเพิ่มเติมในบางประเด็น
โดยเฉพาะช่วงเวลาที่น้องชมพู่เนี่ยหายออกจากบ้านไปตั้งแต่ สิบเอ็ด พฤษภาคม
สรุปแล้วเวลาไหนกันแน่โดยเฉพาะน้องสดิ้ง
ซึ่งอยู่กับน้องชมพู่เป็นคนสุดท้ายเนี่ยเพราะตอนนี้ช่วงเวลาปรากฏว่ามันยังไม่ชัดนะคุณ
และช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายตัวไปเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยถามน้องสดิ้งค่ะ
ตำรวจถามมีใครที่เข้ามาในพื้นที่หรือไม่นะคะ
แล้วก็มีการให้น้องสดิ้งกรอกเอกสารสักประมาณ สองถึงสาม แผ่น
ครับ ส่วนแนวทางการสืบสวนนะคะแน่นอนว่าต้องรอเรื่องของผลตรวจ ดี เอ็น เอ
ซึ่งบางส่วนเนี่ยออกมาแล้วแต่ ดี เอ็น เอ จากหลักฐานชิ้นสำคัญเนี่ย
ยังไม่มีรายงานมาที่ชุดสืบสวนนะคะเดี๋ยวต้องรอตำรวจเชื่อว่า
ถ้าเกิดว่า ผลตรวจดีเอนเอออกมาแล้วเนี่ย
จะสามารถทำให้ ตำรวจขอสารอนุมัติออกหมายจับคนร้ายได้
ตามรายงานข่าวเห็นบอกว่าสัปดาห์นี้แหละคุณรอติดตามเลยนะคะ
ว่าใครที่จะถูกออกหมายจับ คือก่อนหน้านี้คุณผู้ชมเรื่องของความเชื่อ
เราก็มีมานะคะนี่นี่ไปไหนกันต่อ เข้าไปที่ตลาดค่ะ
ไปตลาดต่อครอบครัวนี้เขาไปซื้อลอตเตอรี่ด้วยนะคุณ
ซื้อลอตเตอรี่ด้วยเลขอะไรคุณผู้ชมเดี๋ยวดูนะคะ
เกิดลูกจะให้โชค อืม ใช่ค่ะ คือก่อนหน้านี้มีพระสงฆ์เนี่ย
จดหมายมาเตือนเรื่องของอัฐิน้องชมพู่ที่เก็บไว้ที่ธาตุ
ในวัดภูผาแอกบอกว่าเก็บรักษาให้ดีนะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ย
อาจจะมีคนที่ชอบทำคุณสัยหรือเล่นของมนต์ดำแอบขโมยอัฐิของน้องชมพู่ไป
ไปทำเครื่องรางของคลังก็ได้นี่จดหมายฉบับนี้แหละค่ะ
ทีนี้แม่ของน้องชมพู่พ่อของน้องชมพู่พี่สาวของน้องชมพู่
ก็เลยตัดสินใจไปที่วัดภูผาแอกนะคะไปที่ธาตุเก็บกระดูกของน้องชมพู่
พ่อเนี่ยยกเจดีดูคุณดูนะ ปรากฏว่าพอยกดูอะค่ะ
ตรวจสอบกระดูกของน้องชมพู่ทุกอย่างยังเป็นปกติ
อย่างยังเหมือนเดิมอ๋อนั่นนี่นี่คุณ
สังเกตให้ดีนะคะสังเกตให้ดีจะมีเลขอยู่ตัวเลขค่ะ
ที่ฝาโกรธนะฮะ ฝั่งขวามือเนี่ย นั่นน่ะ
คุณผู้ชมเห็นชัดไหมถ้าไม่ชัดไม่เป็นไรบอกก็ได้
เลขสองเก้าศูนย์เนี่ยค่ะ นี่แหละคุณ นั่นไง
นี่แหละ ตัวเลขนี้แหละค่ะที่ครอบครัวของน้องชมพู่

เดี๋ยวฟังเสียงคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่หน่อยค่ะ
มีจดหมายพระมาเตือนก็เลยอยากมาดูให้แน่ใจว่ายังอยู่ไหม

พอยกออกมาแล้วก็ยังเหมือนเดิม

ตอนแรกกลัวไหมในใจนึกไหมว่าถ้าเกิดยกมาปุ๊บแล้วมันไม่เจอเนี่ย

อืมก็กลัวนะก็เลยมาดูให้ให้ให้แน่ว่าไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นกับอัฐิเท่ากระดูกของน้องเนี่ยนะคะ

แต่ทีนี้สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่บอกแล้วก็ขอร้องบอกว่า
ตอนนี้เนี่ยมีทั้งพระพิสุสงฆ์ร่างทรงพยายามโทรมาบอกนั่นบอกนี่
เรื่องของการเชิญดวงวิญญาณให้ไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้ตอนนี้
คุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่บอกว่าพอแล้วไม่เอาอีกแล้วไม่อยากทำอีกแล้ว
เพราะอยากให้ดวงวิญญาณของน้องชมพู่เนี่ย
น้องชมพู่เนี่ยนะคะลูกสาวอยู่ที่ที่เก็บกระดูกแห่งนี้แหละค่ะ
ไม่อยากให้ไปยุ่งเกี่ยววุ่นวายกับดวงวิญญาณของน้องชมพู่อีก
หัวอกคนเป็นพ่อกับแม่นะคุณเนาะ
เดือนกว่านะก็ยังไม่สามารถจะจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ ใช่ค่ะ